แล้วพยายามจะจิ้มลำตัวแล้วตบซ้ายแล้วลงล่างตามสูตรครับ

แล้วนี่ครับเข่าลอยยัดเข้ามาของหนึ่งตะการ
เอาละครับดูภาพช้ากันดีกว่าครับ
อัดลำตัวเจอศอกบวกเลยครับ
หลวมเข้ามาหน่อยครับก้มมาต่อยท้องครับ

อันนี้กระแทกซ้ายและเสียบขวา
นี่ครับซ้ายหน้าครับอัดเข้าเกือบโดนก้านคอครับ
เอาละครับ โอ้สีหน้า

แสนแสบก็พยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาแล้วครับ
เลือกเอามาแต่ละดอกแต่ละของเรา
นี่แหละครับสมศักดิ์ศรีครับ
ซ้ายมาเจอเกี่ยวแล้วกวาดทิ้งเลยครับ
และต้องชื่นชมไม่มีซ้ำไม่มีเติมนะครับ
แล้วนี่ครับความยาวครับกระแทกซ้ายแล้วหวดด้วยแข้ง

ใส่ความสูงความยาวแล้วทิ้งด้วยหมัด๑๒

ท่านผู้ชมครับหลังจาก๕ round ของ action เราไปกันที่
ผู้จัดการสกอร์คาร์ด
เรด คอร์เนอร์
หนึ่งตระการ